คุณผู้ชมหนึ่งในสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนการจราจร
ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของการขับขี่ย้อนสอนมันเป็นปัญหาค่ะ

พาคุณผู้ชมไปดูวิธีการแก้ปัญหาการขับขี่ย้อนสอนที่ขอนแก่นกันหน่อย
ต้องบอกวิธีนี้เด็ดจริง
เขาบอกว่าเป็นการเสริมเขี้ยวให้กับหลังเต่า

ซึ่งถ้าสังเกตดูดีคุณเห็นไหม
คุณเห็นอะไรที่มันไม่เหมือนลูกระนาดบ้าง

มันมีหนามแหลมที่ดูแล้วเอ๊ะมันมีเอาไว้ทำอะไร
คือข้อความในโพสต์ระบุบอกว่า
ขอนแก่นตลาดศรีเมืองทองทางข้ามเข้ามีป้ายชัดเจน
คิดจะสวนเลนเข้าไปต้องเปลี่ยนยาง
ถ้าวิ่งปกติเขี้ยวจะยุบลงไปเองตามปกติ
อันตรายเฉพาะสวนเลนเท่านั้น
คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยนะคะ

เพราะประชาชนจะได้ขับขี่กันตามกฎระเบียบ
จราจรที่เขาควรจะเป็นสักที
หลังจากที่มีการแชร์เรื่องนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ

แหมขอไปดูซะหน่อยว่า หน้าตามันเป็นแบบไหน เป็นยังไงนะ
ก็เจออุปกรณ์ที่นำมาวางไว้เรียกว่า
เครื่องบังคับเดินรถทางเดียวพร้อมหนามแทงล้อ
ชื่อเขาจะยาวๆหน่อยเนาะ
คือจะเอามาติดตั้งไว้ที่บริเวณทางออกของตลาดศรีเมืองทอง
ถนนเหล่านาดีในเขตเทศบาลนครขอนแก่น

คือติดทั้งเครื่องนี้ติดทั้งป้าย

เขียนชัดเจนทั้งป้ายที่เป็นสัญลักษณ์

ไม่รู้จะบอกด้วยวิธีไหนได้ดีกว่านี้อีกแล้วนะคะ

ถ้าสมมุติว่ามาจากทางที่มันถูกต้อง
หนามเขาก็จะล้มลงให้คุณข้ามไปได้ด้วยดี

แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณย้อนเข้ามาเนี่ย
เตรียมตัวควักเงินสัก สามสี่พัน
เปลี่ยนยางรถยนต์ได้เลยนะคะ
นางสาวรำพามาธีคธนานนท์
กรรมการผู้จัดการตลาดศรีเมืองทองเขาเล่าเลยบอกว่า
ตลาดศรีเมืองทองเนี่ยมันเป็นตลาดกลางขนส่งสินค้าทางการเกษตรขนาดใหญ่
แต่ละวันก็เลยมีทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์
ขับขี่เข้าออกภายในตลาดเยอะมาก
ก็มีการจัดระเบียบการเดินรถให้เข้าสามทาง

คือฝั่งถนนมิตรภาพแล้วก็ถนนเหล่านาดี
ทีนี้ฝั่งที่มีปัญหาคือทางออกฝั่งถนนเหล่านาดีค่ะ
มักจะมีผู้ขับขี่รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์
ย้อนสอนเข้ามาประจำเลย

ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการสัญจรเข้าออกเขตตัวเมือง
ชั่วโมงเร่งด่วนนี่โอ้โหรถติดกันแบบว่าวินาสันตรโรเลยนะคะ

ทางผู้บริหารและแม่ค้าในตลาดก็เลยเอาใหม่
เรียกประชุมกันมีมติร่วมกันเลยบอกว่า

ลักษณะก็คือเป็นลูกระนาดติดเขี้ยวเหล็กทางฝั่งย้อนสอน

ไม่ได้ติดแค่ลูกระนาดเผื่อใครหลงเข้ามาแล้วก็ฟาดเข้าไป
ก็นี่แหละค่ะติดทั้งป้ายไฟสีแดงกระพริบ
ติดทั้งป้ายสัญลักษณ์จราจรที่แปลว่าห้ามเข้า
รวมถึงติดป้ายที่เขียนภาษาไทยเอาไว้ด้วยว่า ห้าม เข้า ห้ามเข้า
ด้านนางสาวชะนันรัฐธานัทสิทธิรัฐแม่ค้าในตลาดบอกว่า
ก่อนหน้านี้รถย้อนสอนเข้ามาเยอะมาก
เกิดปัญหาการจราจรเกิดปัญหาเฉียวชนบ่อยครั้ง
แต่หลังจากที่ติดตั้งเครื่องบังคับเดินรถทางเดียวนี้
โอ้โห ฉิวเลยจ้า ทุกคนวิ่งกันตามแบบว่า
กฎจราจรไม่มีใครกล้าย้อนสอนอีกเลย
เพราะว่าย้อนเมื่อไหร่ก็จะเป็นเหมือนคันในภาพ
ทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์

เพราะเขี้ยวเขาถี่ ยังไงก็โดน

ทุกที่ที่แบบว่าไม่ควรจะต้องย้อนสอน

มันช่วยลดอุบัติเหตุได้จริง

บางทีบางคนย้อนมาเพื่อเลี้ยวเข้าซอยใกล้แบบนี้

ใช่เป็นกรรมการบริหารของฝ่ายตลาด
แล้วก็เจ้าของตลาดเขามีมติร่วมกันบอกว่า